หลายคนรู้จักใช่ไหมรังนกเป็นยังไง
หน้าตา เป็นแบบไหนรู้จักใช่ไหมรังผึ้ง รู้จักหมดเลยนะคุณน่ะ แต่ดิฉันคิดว่าสิ่งที่จะให้ดูต่อไปนี้รังของสิ่งสิ่งนี้คุณไม่รู้จักแน่นอนค่ะ รู้จักเออรู้จัก รู้จัก
เดี๋ยว อะไร นี่คือ คืออะไรใช่ไหม อ่า เอาจิ้มน้ำจุ่มเอาจุ่มน้ำจิ้มเลย นี่คืออะไรคะ มันคืออะไร มันคืออะไร ตามบาง
มันคล้ายลูกยอเหมือนกันแต่ว่ามันใช่ไหมนะ
มันดูแบบหยุ่นเหมือนจะนิ่มไหมคะ ถูกต้องนะออกมาแล้วออกมาแล้วเอาละเห็นไหมมันออกมา
นี่คือรังหอยโจงโดงเหลือง รังหอยค่ะคุณ ใช่เป็นรังของหอยโจงโดงเหลือง รังหอย
คุณลุงสมภาพวิทยาหรือว่าลุงตุ้มเนี่ยนะคะชาวประมงในพื้นที่บ้านพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเนี่ย
เขาบอกว่ารังหอยจงดงเหลืองเนี่ยได้มาจากเพื่อนที่มาจากทะเลแล้วก็เอามามอบให้ที่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มประมงเรือเล็กพื้นบ้านบ้านพลาเนี่ยแหละ
ทางลุงตุ้มเองนะคะก็ทำงานกับสำนักวิจัยแห่งชาติจุฬา
เขาบอกว่ารังหอยจงดงเหลืองที่พบมีลักษณะคล้ายกับผลสับปะรด ก็คือจะเป็นทรงกระบอกเนาะ
แล้วก็มีรูมีตารอบตัวมีตัวเต็มตาไปหมดเลยแล้วก็หอยเนี่ยเข้าไปพักอาศัยอยู่
พอจับดูอย่างที่คุณชิสาบอกว่ามันจะมีความหยุ่นคล้ายกับซิลิโคน
เหมือนเยลลี่ซิลิโคนอะไรแบบนี้แล้วข้างในจะมีลูกหอยอยู่เยอะมาก
คล้ายกับว่าเหมือนเป็นที่เป็นรังอาศัยของเขาจริงแล้วไม่ได้มีแต่หอย
มีลูกปูตัวเล็กอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกัน
เป็นที่อาศัยของสัตว์เล็กสัตว์น้อย ใช่ค่ะมันจะแอบเข้าไปอยู่ในนั้น
ซึ่งหอยเนี่ยนะคะจะอาศัยอยู่ในรังนี้สักประมาณสามเดือน
ถ้าหากว่าคลอดออกมาแล้วจะสามารถนำไปรับประทานได้
และเขาบอกว่าเป็นคอลลาเจน จากธรรมชาติ ด้วยอะ เอ้ย
หอยโจงโดงเขาทานกันนะแต่เราไม่เคยเห็นว่าตัวเล็กมันอยู่ในนี้
มันอาจจะเป็นเหมือนที่หลบภัยของหอย
เพราะว่าเวลามันตัวเล็กออกมาถ้าเกิดว่ามันไม่มีที่ที่มันหลบซ่อนได้
มันถูกปลาใหญ่กินใช่ไหมตามระบบนิเวศ
ปลาเล็กกินปลาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้ที่เขาเรียกรังเนี่ย
มันเป็นที่หลบภัยของเจ้าสัตว์เล็กสัตว์น้อยอย่างที่คุณบอก
เป็นคอลลาเจนจากทะเลชั้นดี
ถ้าหากคุณผู้ชมโทรมาตอนนี้ ยังไม่ได้ ไม่ใช่คอลลาเจนแบบนั้น
ยัง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ได้ยินทุกวันจนจำได้หมดแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึงช่วงนั้น เอาช่วงนี้ก่อน